มส่วนเหตุการณ์นี้เฉียดฉิวค่ะ
วินาทีเฉียดตายที่สงขลาเหตุการณ์

เป็นต่อหม้อสะพานที่กำลังก่อสร้างอะค่ะพี่อุ๋ย

ค่อยเอียงค่อยเอียงดูตามลูกศรสีแดงนะคะ
คือเอียงจนร่วงลงมา
แต่เคราะห์ดีที่รถที่ใกล้ไอ้เสาอันนี้มากที่สุด

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเขาหักหลบได้ทันนี่นี่นี่นี่นี่เอียงแล้วค่ะ แบบ นี้ค่ะถ้าหลบไม่ทันจะเกิด อ่า อุ้ย
นี่เคราะห์ดีที่รถคันนี้สี ขาวคันนี้เขามีสติมากนะคะเชื่อว่าเขาน่าจะเห็นแล้วแหละว่ามันค่อยๆเอียงอะเนาะพี่อุ๋ย ใช่ น่า จะมองเห็นแหละเขาก็เลยพยายามเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายอะค่ะนี่เห็นไหมคะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายเรื่อยๆแล้ว หักซ้าย เข้าไปเลย อุ้ย ตอนขับมาน่าจะมอง มองอยู่แล้ว ล่ะ อือ หือ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมสี่แยกคูหาฝั่งขาเข้าตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา สิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้นะคะ ครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะตรงนี้เขากำลังก่อสร้างอะค่ะคุณผู้ชม
เป็นการก่อสร้างสะพานต่างระดับข้ามถนนเพชรเกษม
ก็เลยไปถามเรื่องของการดูแลความปลอดภัยสิ่งที่มันกำลังก่อสร้างอยู่แล้วรถต้องวิ่งผ่านนะคุณ ดูแลความปลอดภัยยังไง อืม ครับ
ได้ข้อมูลมาว่าไอ้สาเหตุที่โครงเสาที่เป็นเหล็กเอียงแล้วล้มลงมาเนี่ยนะคะ
สลิงที่ยกอะมันขาด สลิงขาดเลยร่วงลงมาเลย สลิงขาด
นายช่างโครงการก่อสร้างทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลขสี่กับทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์หกที่สงขลานายสมพงษ์ฮิรันประจักษ์ชี้แจงนะคะ
บอกว่าพอเขายกเหล็กท่อนที่สิบสามใส่ในหลุมเจาะ เหล็กน้ำหนักสามตันกว่าพี่อุ๋ย
ตะขอหลุดค่ะตะขอหลุดจากตุ่มเหล็กมันคุมเส้นเหล็กไม่ได้
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามภาพนี้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้รับผิดชอบสั่งชะลอการก่อสร้างนะคะ
ต้องตรวจอุปกรณ์เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่
เปลี่ยนวิธีการใช้เครนยกเหล็กเส้นอยู่ระหว่างดำเนินการ
ก็จะขอปิดช่องทางจราจรหนึ่งช่องทางด้วยเพื่อความปลอดภัยค่ะใช่
ปิดหนึ่งเลน มีเจ้าที่คอยโบกให้ไปวิ่งเลนสองก่อน
แต่ว่าใช้เวลาก็เป็นช่วงช่วงช่วงอาจเป็นสิบนาทีสิบห้านาทีช่วงนี้ ครับ
แล้วก็ตอนยกเหล็กผมจะบอกว่าให้ให้ทางโชเฟอร์รถเคนให้เหล็กมันเอียงเข้ามา ด้านใน
แต่คงไม่เกิดแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนอุปกรณ์พวกนี้คงไม่เกิดแล้ว
ก็ ไอ้ตัวเนี้ยมันมันมองไม่เห็นข้างในอะมองไม่เห็นมันไม่ใช่สลิง
แต่ถ้าลิงถ้าลิงถ้าเป็นขนอะไรเราก็เปลี่ยนเลย
ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยว่าไม่ได้แล้วนะ
ปล่อยแบบนี้ไม่ได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องระวังเรื่องของความปลอดภัยต้องระวังกว่านี้
คือถ้ารถคันนี้หลบไม่ทันคำถามคือจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาคะ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขา เสียชีวิตขึ้นมามันยังไงอะพี่อุ๋ย โดน

มันไม่คุ้มเลยอะก็ต้องต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัย
อย่าประมาทอย่าสะเพราเพื่อป้องกันความสูญเสียนะคะ
คือถ้าฟังจากเจ้าหน้าที่เนี่ย แม่ ชาวบ้านอย่างเราจะทำอะไรได้คุณเขียนมาสอน

วันนั้นถนนพระรามสองจำได้ใช่ไหม ที่อยู่ดีคานเหล็กล่วงลงมาแล้วไปโดนรถเขาอะ
ใช่ข่าวนี้หลายคนจะเปรียบเทียบกับเหตุการณ์นั้นค่ะพี่อุ๋ย
เอาเท่าที่ฟังก็คือจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวจะป้องกันด้วยการเวลาจะยกจะอะไรเนี่ยจะปิดถนนเลนหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์จะต้องตรวจสอบใหม่หมด

มันเกินมาเลนซ้ายอีกอันหนึ่งด้วยค่ะ

บางอาชีพบางหน้าที่เนี่ยมันก็พลาดไม่ได้จริงนะฮะ

เพราะมันหมายถึงความเป็นความตายของคนนะคะ
สลิงขาดข้างบนได้ยังไงอะใช่ไหม
การคำนวณคำนวณต่างคุณต้องแบบโอ้โหน้ำหนักเท่าไหร่สลิงรองรับได้เท่าไหร่อย่าง เงี้ยใช่ไหม ค่ะ